ที่หนุ่มหล่อคนนี้โก้วสินคุณผู้ชมนี่วันก่อนมาถึงบันเทิงไทยรัฐปุ๊บ
โชว์เลยโชว์สกิลบูเดือดสะเทือนแบ็คดอป
ไทยรัฐทีวีกันไปเลยคุณผู้ชมดูเอาสิ ไปเลยอะ แต่ก็เป็นอีกคนนึงนะที่แบบว่า
พระเจ้าประทานความหล่อมาให้แล้วใช้ไม่ค่อยเป็น ใช่เขาไม่ค่อย ใช้เท่าไหร่ ดู backdrop หลุดเลยอะ

ยังยังอันนี้คือสตันนะคุณผู้ชม
อันนี้คือทีมสตันคู่บุญของพี่บินบรรลือฤทธิ์

ทำเอาแฟนบันเทิงไทยรัฐถึงกับอึ้งไปเลยค่ะ
ซึ่งพี่แอ้นหัวหน้าทีมสตันของพี่บินเนี่ย
เคยร่วมงานตั้งแต่ครั้งหนังทองดีฟันขาว

นอกจากการฝึกฝนเป็นอย่างดีแล้ว
ก็มีเครื่องยึดเหนียวจิตใจเป็นพระเจ้าตากศิลป์
และพระนเรสวนซึ่งเป็นกษัตริย์นักรบ
รวมไปถึงพระมหาอุด
ทุกครั้งหากไม่มั่นใจก็จะยกมือไหว้ขอท่าน
โก้มาหรือยังทางด้านโก้วสินเนี่ยบอกว่า
จะเล่าให้ฟังนี่ไง สู้เขาไม่ได้ เนี่ยนะ เต็มเออนี่ ยังไม่เคยรับบทบู๊เต็มๆเลย
หากมีโอกาสคือก็อยากจะลองดูบ้าง

โอ้บอกไม่เกี่ยงครับรับหมด
ไปดูโชว์ฉากจอ
พร้อมกับบทสัมภาษณ์พอกรุบกริบหน่อยค่ะ

เห็นผู้จัดการบอกก็มีคนติดต่อมา
ผมซุ่มซุ่มลดน้ำหนัก

เพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวจะเปิดกล้องซีรีส์อีกหนึ่งเรื่อง

คือตาโก้เขาบูไม่ได้ คือเขาเขา acting เดินมานิดนึงแล้วแบบว่าทางพี่แอนน่ะจะให้นางต่อย เอาเหรอ
ไม่ต่อยไงแม่ก็เลยแบบ เดี๋ยวพลาดคิวนะ
เมื่อกี้ยังพาดคิวไปโดนแก๊กดอกข้างหลังเปิดออกมาเลย
ซ่อมแล้วนะคนดูไม่ต้องตกใจนะคะเจ้านงเจ้านายอย่าว่านะคะ